ก็มันใช้มุมเดียวกับคนนั้นน่ะ

เพราะเมื่อวานที่มิ้นมาเป็นโดมแล้วไง อ๋อ

เขาปาดจากกล้องนี้ให้เห็นเฟรมของกล้องอีกกล้องหนึ่งก่อน

หลายคนจับตามองว่าหลังจากนี้โอเคละนางรับหนังแล้ว

รู้สึกแววว่านางก็อาจจะมีซีรีส์
แต่ระยะเวลาทุกอย่างจะต้องจบสิงหาคมไงลูก

คือสิงหาเนี่ยนางก็ต้องไปลุ้นอีกทีนึงว่าจะเป็นยังไง

คนเขาก็ถามนำกันว่าได้มีโอกาสเข้าไปเยี่ยมแม่บ้างไหม

เพราะว่าตัวนางเองจะต้องเหมือนเอาง่าย

หาเงินแบบว่าคือนางไม่ได้นางไม่ได้เหลือเงินหรืออะไรอย่างเงี้ย

ตอนนี้นางใช้ออกมาใช้ชีวิตแล้วก็รู้สึกนางตอบคำถามเรื่องบ้าน

เพราะอย่างที่เราเคยเล่าอะว่านางขายไปนานแล้ว
คือวันนี้ออกมาใช้ชีวิตข้างนอกพิงกี้
หลังจากที่ยอมรับตัดผมสั้น
ชีวิตจริงยิ่งกว่าละครที่นางเล่นมาอีก

ล่าสุดนางก็เริ่มกลับมาเล่นโซเชียลแล้วล่ะ

ขนมจีนน้ำยาปูณตลาดออตก.
จากนี้พิงกี้ก็ลุกขึ้นสู้อีกครั้ง

เหลืองเบอร์ศูนย์สองค่ะ เดี๋ยวให้ดู
เนี่ยหน้ากี้ก็คือเป็นผิวขาวเหลืองนะคะ
แต่ว่า อยาก
ให้แนะนำให้เอาผิวแทนไปด้วยเพราะว่าผิวแทนเนี่ย ช่วยทำปกปิด
สมมุติคุณพิมพ์อะไรไปนางก็พยายามจะตอบแต่ถามว่า
ให้พวกเรามาสัมภาษณ์อย่างนี้นางไม่มา

ไม่เคยเห็น เนาะ อาจจะบทใหม่ด้วย ไม่เคยเลย

ส่วนมากแค่ประบ่ากับตรงคอเนอะเยอะสุด
แต่เพิ่งเห็นครั้งแรกที่ตัดผมสั้นเนี่ย เลย
ไม่เคยแต่ขนาดตอนเด็กๆที่เขาเป็นนักร้องเขายังผมยาวเลย อื

เคยถามถามแบบผู้จัดการถามว่านางพร้อมจะออกทีวีไหม

นางขอไลฟ์ขายของไปก่อนอะไรเงี้ยนางไม่พร้อม อืม
สดกว่าไทย เพิ่ม ใหม่กว่าเดิม